มาดูเรื่องของคุณตาจรูนคุณตาซาเล้งที่เสียชีวิต
หลังจากที่ในจอร์ดเตะเข้าไปทำร้ายร่างกาย
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะคะเรื่องของพิธีศพอย่างวันนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพวันที่สอง
คือเขาก็ยังรอเมื่อคืนนี้นายจอร์ดไม่ได้ไปนะ
แต่ไปช่วงบ่ายคือไปในสภาพที่พร้อมจะบวชให้
แต่ก็ยังติดขัดเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับคดีนี่แหละค่ะ
ว่าจะต้องให้ผู้กำกับเซ็นยินยอมก่อน

แต่ทีนี้เรื่องบรรยากาศในงานศพ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลมีการออกเอกสารมาเป็นแถลงออกมา
แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่เสียชีวิตที่คุณตาจรูนเสียชีวิต

ทีนี้ก็ดูว่าเอ๊ะสาเหตุแบบนี้มันจะส่งผลอะไรกับรูปคดีไหม
บอกว่าไม่หนักใจค่ะที่ผลชนสูตรออกมาแบบนั้น
แล้วก็บอกว่าอย่างไรก็ตามจะต้องรอเรื่องของผลชนะสูตรแบบละเอียด

โดยพันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประทีปผู้กำกับการสถานีตำรวจ
นครบานห้วยขวางก็เปิดเผยถึงกรณี
ผลของการผ่าชนะสูตรพลิกศพของแพทย์นิติเวชศาสตร์

สรุปการเสียชีวิตของคุณตาจรูนมณีพันธ์หรือว่าคุณตาขี่ซาเล้ง
โดยบอกว่าเกิดจากริ่มเลือดในเส้นเลือดดำของขาซ้าย
พอมีริ่มเลือดแล้วเนี่ยริ่มเลือดมันหลุด
แล้วหลุดเข้าสู่กระแสเลือดเข้าสู่ปอด
เส้นเลือดที่ปอดก็เลยอุดตันแล้วก็ทำให้ปอดขาดเลือด
ดังนั้นมันก็เลยส่งผลกับการทำงานของปอด
แล้วก็ทำให้การหายใจล้มเหลว
ซึ่งเรื่องนี้ผู้กำกับบอกว่าจะต้องไปตรวจสอบก่อน
ว่าการเกิดริ่มเลือดมันเป็นเพราะว่าร่างกาย
ไม่ได้ขยับเป็นเวลานานไหม
เพราะว่าร่างกายของคุณตาจรูนเองก็มีแผลกดทับเกิดขึ้น
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่มีการตั้งข้อสังเกต
บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตาเนี่ย
เกิดจากภาวะแทรกซ้อนจากความชะลาหรือเปล่า
เพราะว่าคุณตาจรูนเองก็อายุแปดสิบสองปีแล้ว
แล้วก่อนหน้าที่คุณตาจรูนจะเสียชีวิตเนี่ย
คือทางครอบครัวก็บอกว่ามีอาการคือไข้สูงมาก

แต่ที่มีอาการไข้สูงเนี่ยคุณหมอเขาก็บอกเหมือนกันนะว่า
เป็นเพราะว่าแผลอักเสบจากที่แผลกดทับ

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเสียชีวิต
คือแพทย์ก็มีการบอกว่ามันเสียชีวิตจากริ่มเลือด
ขามันไปอุดตันเส้นเลือดในปอด
มันไม่ได้เกิดจากภาวะของการมีไข้สูง
แต่ทีนี้ยังไงก็ต้องรอนะคุณผู้ชม
ผลชนะสูตรอย่างละเอียดของทางด้านโรงพยาบาลรามาธิบดี
โดยจะต้องรอผลอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ
โดยผู้กำกับสนห้วยขวางก็ระบุบอกว่า
ตอนนี้ไม่ได้หนักใจเรื่องของการดำเนินคดีกับนายจอร์ด
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ตำรวจมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างให้มากที่สุด

ส่วนกรณีที่นายแพทย์มานัทโพธาพร
ผอโรงพยาบาลราชวิถี
เปิดเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตาจรูน
โดยบอกว่าเกิดจากการติดเชื้อในกระแสโลหิต
ซึ่งเป็นการติดเชื้อที่พบได้ในผู้สูงอายุทั่วไป
แล้วไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่ถูกในจอร์ดทำร้าย
ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้ในจอร์ดเอาเรื่องนี้
ใช้ไปเป็นข้อต่อสู้ทางคดี
ภูมิกับบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องไปดูกันในเรื่องข้อกฎหมายด้วย
เพราะว่าจริงกรณีแบบนี้ในดีกาเขาเคยมีลงไว้เหมือนกันว่า

ไม่ได้เกิดจากการที่ถูกนายจอร์ดเตะ
แต่การที่นายจอร์ดเตะจนคุณตาจรูนป่วยเนี่ย
เป็นการเร่งให้เขาเสียชีวิตเร็วขึ้น
ถ้าแบบนั้นก็มีสิทธิ์เข้าข่ายเหมือนกัน